ส่วนที่ขอนแก่นค่ะ เหตุเหตุการณ์นี้โอ้โห

คือลูกชายอายุสี่สิบเก้าแล้วด้วยไม่ได้อายุน้อย
แต่เสพยาบ้าจนเมาหลอนแล้วก็คลุมคลั่ง
เอามีดเอาพระฟันหัวแม่ตีแม่แม่เนี่ยโอ้โหอายุเจ็ดสิบแปด
ตอนแรกคุณแม่บาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายคือแม่เสียชีวิตแล้วนะคะ
ตอนที่รวบตัวได้ลูกชายที่ก่อเหตุยังพูดจ้าไม่รู้เรื่องอยู่เลยอะค่ะ
ตำรวจสพนสองห้องได้รับแจ้ง
ว่ามีผู้ชายคลุ้มคลั่งถือมีดอยู่ในบ้าน
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าบ้านสุภาชัย
อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นค่ะและผู้ชายคนนี้เอามีดพระ
เอาเสียมตีหัวแม่ฟันหัวแม่นี่ค่ะผู้ก่อเหตุค่ะ
แม่อายุเจ็ดสิบแปดบาดเจ็บสาหัสสลบคาที่อะค่ะกู้ภัยไปตรวจสอบแล้วก็

พูดจาไม่รู้เรื่องอยู่เลย เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมนะคะ
แล้วก็ไปช่วยแม่ก่อนเพราะแม่เนี่ยหนักเลยหายใจรวยริน
ที่หัวมีแผลแบบชะกันเลยสองแผลเลือดไหลนองพื้นเลย
ตำรวจพอรวบตัวนายภัยบูลได้เนี่ยนะคะของกลางก็คือมีมีดพระมีเสียมเปื้อนเลือด
จากการสอบสวนก็คือตัวนายภัยบูลมีอาชีพรับจ้าง
ตอนนี้ตกงานก็เลยเสพยาบ้าเสพยาบ้าแล้วหลอน
คิดว่าคนจะตามมาฆ่าทีนี้คลุมคลั่ง
พอคลุ้มคลั่งปุ๊บเดินไปในครัวแม่อายุเจ็ดสิบแปด
กำลังทำกับข้าวให้ตัวเองกินนี่แหละ แต่เอาเสียมไปตีหลังแม่
ฟันหัวแม่เฉยเลยนะคะคือเอาเสียมตีหลังแม่ก่อนสองรอบ
แม่ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเสียงดังลั่นเลยค่ะ นายภัยบูลลากแม่ออกมาหน้าบ้านคุณผู้ชม
แล้วเอามีดพระมาฟันซ้ำที่หัวแม่อีกสองรอบครับ
แม่ล้มทั้งยืนเลยทีนี้สลบไปเลยค่ะทีนี้
เพื่อนบ้านก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านตำรวจก็มาก็รวบตัวนายภัยบูลวัยสี่สิบเก้าคนนี้ที่ก่อเหตุ
ทำร้ายร่างกายแม่จนแม่บาดเจ็บสาหัสไปตรวจปัสสาวะม่วงจริง
ก็คุมตัวไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามันเศร้าเพราะว่าคุณแม่เนี่ยไม่ใช่แค่บาดเจ็บ
ตอนนี้เสียชีวิตแล้วด้วยเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แจ้งข้อหาฆ่าบุพการีนะคะและเรื่องของเสพยาเสพติดด้วยนะคะ